วินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ
ครอบครัวของคุณอ้วนจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อ
จะสามารถคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปต่อชีวิต

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ทุกข้อมีความสำคัญทุกข้อมีความหมายหมดเลยนะครับ
ช่วยกันนะคนละข้อสี่ข้อเท่านั้นนะครับ
พร้อมไหมฮะพี่อ้วน ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณอ้วนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ พร้อมครับ
สมาธิดีนะอ้วน มันเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเรานี่แหละ มีทั้งหมดห้าเรื่อง ครับ ครับ
ที่เรานำมาตั้งเป็นคำถามอ้วนต้องเลือกก่อนคนแรกและเรื่องแรกแล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว
วางเรื่องให้ดีเท่านั้นแหละ นะ พร้อมไหมฮะ ครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่สามวัดไซใหญ่เรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าภาษาไทย
เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าครับ
เราขับแท็กซี่เราฟังฟังเคยฟังอยู่ครับ
เป็นแฟนคลื่นวิทยุอยู่ใช่ไหม มั่นใจที่สุด

ครับแล้วก็ข่าวสารอะไรมีแจ้งมีอะไรอย่างนี้ด้วยครับ

นะครับเขาก็มอบความสุขและเสียงเพลงให้กับพวกเรา รวมทั้งพี่แท็กซี่ด้วยแล้วหนึ่งในนั้นก็คืออ้วน

อ้วนต้องใช้สมาธิดีนะเกี่ยวกับสถานีวิทยุนะ

เพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งสิรินทานิยากร ตัวเลือกที่สองวาสุเลิศจัญญา
ตัวเลือกที่สามคณัชชัยสุนทรเสรีกุล
ตัวเลือกที่สี่ยุวดีเรืองฉาย

ถ้าพร้อมแล้วอ้วนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองครับ วาสุเลิศจัญญาครับ
ตัวเลือกที่สองวาสุเลิศจัญญาครับ

เอาละอ้วนยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้เปิ้ลขึ้นมาตอบ
สี่เรื่องที่เหลือก็คือขนมบ้าบิน
วัดไซใหญ่ บ้านของเราภาษาไทย

ไปทำบุญบางทีไปทำบุญกันบ่อยเหมือนกันครับพาลูกไปทำบุญ

เรื่องวัดไซใหญ่ขอเชิญคุณเปิ้ลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ไซใหญ่เรามีชื่อเสียงเรื่องอะไรอะครับ

เรื่องเจ็บป่วยของหาย
ก็จะไปบนไปบนไข่ต้มอะไรอย่างนี้

มีหลายคนเลยใช่ไหมครับเปิ้ลที่ที่สำริดผลนะ

แล้วเคยสังเกตไหมว่ารอบพระอุโบสถมีอะไร
พระพุทธรูปแล้วก็รูปหล่อพระเกจิอาจารย์เคยเห็นไหม
เคยเห็นแต่ไม่ค่อยรู้จัก
เอาล่ะเปิ้ลต้องคิดให้ดีนะทบทวนสมาธิให้ดีดีพร้อมไหมฮะ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

พระเกจิอาจารย์ในภาพนี้มีชื่อว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม
ตัวเลือกที่สองหลวงพ่อชื่นวัดบวรนิเวศ
ตัวเลือกที่สามหลวงปู่เงินวัดบางคลาน
ตัวเลือกที่สี่หลวงปู่ศุกร์วัดมะขามเท่า
ปกติวัดไซใหญ่แม่ก็ไปบ่อยอยู่นะ
แต่เราไม่ได้สนใจว่าพระพุทธรูปองค์นี้ชื่ออะไร
ตอบนะครับ ตัวเลือกที่ ตัวเลือกที่หนึ่งหลวงพ่อคง
ตัวเลือกที่หนึ่งหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับ
ถ้าเกิดว่าข้อนี้ไม่พลาด
นั่นหมายความว่าเราได้เงินหมื่นกลับบ้านแล้ว
แล้วก็มีโอกาสได้ไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านด้วย
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องสมาธิดีนะครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลีแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ลีขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องขนมบ้าบิน
บ้านของเราและภาษาไทย

เชิญแม่ลีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จ๋าบ้านนี้อยู่มากี่ปีแล้วเอ่ย

ตอนนี้แม่จ๋าคุยเรื่องบ้าน

ไปถ่ายทำรอบบ้านแล้วก็เจอ

ฉายาบัตรนี่ก็คือตอนบวชไหมฮะ

บวชแค่สิบห้าวันก็หลายปีแล้ว

แม่จ๋าสมาธิดีนะ
คำถามอยู่ที่ฉายาบัตรนี้แหละจ้ะแม่
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ฉายาบัตรฉบับนี้คือฉบับที่เท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ทับสอง
ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบห้าทับสอง
ตัวเลือกที่สาม ยี่สิบหกทับสองพัน
และตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบเจ็ดทับสองพัน
พอรู้จากโจทย์แล้วก็ตอบไม่ถูกเลย

แฝนอยู่หัวนอนหลานประจำ

ถ้าพร้อมแล้วแม่ลีเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งยี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

ยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ครับแม่
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

มันเหลือเรื่องภาษาไทยกับขนมบ้าบินนะ

ทำไมเลือกขนมบ้าบินให้น้อง

เชิญน้องนุ่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

มีอะไรจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับร้านเราขนมบ้าบินเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงบอกเลยลูก

แวะไปอุดหนุนได้ค่ะตลาดน้ำไซน้อย
เดี๋ยวเขาก็ไปร้านอื่นสิตลาดน้ำไซน้อยมีกี่เจ้า

มีเจ้าเดียวค่ะป้าชุนขนมบ้าบิน

นะช่วยกันนะครับอุดหนุนขายยังไงขนมบ้าบิน

ต้องทำอะไรบ้างลูกเกี่ยวกับขนมบ้าบินหน้าที่ของหนู

เอาล่ะก็เกี่ยวกับขนมบ้าบินนะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ขนมบ้าบินกระด้งนี้มีทั้งหมดประมาณสองร้อยชิ้นนะครับแล้วก็จะมีที่คีบให้สองอันเนี่ย แล้วก็จะมีถ้วยให้นะครับแล้วก็จะมีส้อมให้มีระฆังให้หนึ่งใบคือเดี๋ยวเราต้องทำคีบขนมบ้าบินเนี่ยใส่ถ้วยถ้วยละห้าชิ้นทั้งหมดเลยน่าจะประมาณสามสิบห้าถ้วย
ตอนนี้หนูจะต้องเอาไปเสิร์ฟให้กับคนดูที่อยู่ในสตูนี้อีกฝั่งหนึ่งจะได้ยี่สิบถ้วยอีกฝั่งหนึ่งจะได้สิบห้าถ้วยก็แล้วแต่โชคและบุญวาสนาปากของเขา
อยากได้ผู้ช่วยไหม ใครเอ่ย เชิญน้องนุ๊กมาเป็นผู้ช่วยครับ อยาก นุ๊กค่ะ
นุ๊กนี่เป็นพี่หรือเป็นน้อง เป็นน้อง นุกจะทำหน้าที่อะไรลูก เป็นน้องค่ะ หนีบ
แล้วใครจะเป็นคนเสิร์ฟลูก หนูนะหนูเป็นคนวิ่งเสิร์ฟพี่เขานะแต่พอครบจำนวนสามสิบห้าถ้วยปั๊บ หนูค่ะ
ใครที่ว่างสองคนนี้นะไม่รู้แหละวิ่งไปตีละครั้งเพื่อหยุดเวลาพร้อมไหมครับ พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วฟังโจทย์และกติกาให้ดีนะครับโจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือจัดขนมบ้าบินใส่ถ้วยกระดาษ
ถ้วยละห้าชิ้นจำนวนสามสิบห้าถ้วยและนำไปแจกจ่ายให้ผู้ชมในสตูดิโอ
ภายในเวลา สามนาทีครับ
หนูขายมาสามปีแล้วค่ะปกติหนูกับนุ๊กจะช่วยกันค่ะ
ก็พอจะถนัดเรื่องนี้ค่ะ พร้อม พร้อมไหมครับ หยิบเลยลูก
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เร็วกว่านี้ลูก เร็วเลย
เร็ว
เ
ไปเลยไปเลยไปเลย
จะหมดแล้วลูกอีกสองถ้วย

ไปวางที่ระฆัง

ถ้าสามนาทีไม่เลยไปกว่านี้นะฮะ
ก็ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จและผ่านนะครับ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นมาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณอ้วนนะครับว่า
จะสามารถพิธีโจทย์คำถามได้สี่ข้อหรือไม่ในวันนี้นะครับ
เขาจะคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาท

และนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ชมในสตูดิโอ
ภายในเวลาสามนาที
น้องนุ่นทำได้หรือไม่ได้ครับ